คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้แปลกค่ะแปลกจริงเลย
ผู้ชายคนหนึ่งไปเจอยาหม่องแปลกตรงไหน

หม่องรู้จักใช่ไหมคะคุณผู้ชมรู้จักใช่ไหมคะ
แต่ยาหม่องที่ว่ามันถูกพันด้วยด้ายสีแดง
แล้วมีเข็มอยู่ข้างใน แปลกไหมคะ
ใช่แล้วไปเจอซ่อนอยู่ในหมอนขิดเป็นหมอนหนุนของเขา
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาโดนทำของใส่หรือเปล่า

นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่หมอนขิดอย่างนี้เขาเรียกหมอนขิดใช่ไหม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนที่เขาล้มตัวนอนบนหมอนขิดเนี่ยนะคะ

ร้อนวูบวาบแล้วก็เจ็บหัวขยับหมอนไปมา
ปรากฏว่าไปคลำเจอวัตถุบางอย่างที่อยู่ในหมอน

ข้างในมีเข็มใส่ไว้ด้วย

มันคือการทำของหรือเปล่า เหรอคะ
นี่ค่ะทีมข่าวก็เลยติดต่อไปพูดคุยกับน้องสปาร์คนะครับ

หลังจากที่เจอขวดยาหม่องพันด้วยด้ายแดงตอนเที่ยงคืนเนี่ย
ตกใจมากก็เลยรีบวิ่งไปปลุกคุณพ่อ
คุณแม่ให้ตื่นมาดูพ่อกับแม่บอกว่า

จนกระทั่งรุ่งเช้าพอคุณยายทราบเรื่องว่ามีคนมาทำของใส่หลาน
ทีนี้คุณยายก็เลยไปเรียกผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ที่มีวิชาอาคมมาแก้คุณสัยให้
เขาทำพิธีแต่งแก้ให้คนในครอบครัว
พิธีแต่งแก้เป็นวิธีการของคนชาวอีสาน
แก้ของเหรอเป็นความเชื่อใช่ค่ะนะคะ
ทุกคนในบ้านได้ร่วมพิธีหมดยกเว้นคุณพ่อของเขา
เพราะคุณพ่อเป็นคนนำขวดยาหม่องที่พันด้วยด้ายแดงไปโยนทิ้งน้ำ
แล้วปรากฏว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
หลังจากที่โยนทิ้งน้ำไปได้ไม่นาน
คุณพ่อของเขาไปเกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ก็เลยสงสัยว่านี่เป็นอาถรรพ์จากสิ่งลีลับ
ที่อยู่ในขวดยาหมองนี้หรือเปล่าค่ะ
คือเวลาที่ผมพ้อขวดดำดำน่ะเป็นเวลาเที่ยงคืน

พ่อผมเลยว่าสิเอาไปถิ่มแม่ผมบ่ให้เอาไปถิ่มเพราะมันเป็นดึกแล้วมันเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนอะตื่นเช้าจั่งเอาไปถิ่ม ก็เลยท่าจนฮอดเช้าในบ้านน่ะแต่งแก้เบิดซุคนน่ะยกเว้น
นี่ค่ะยังติดใจไม่หายนะคะก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลค่ะ
ถามความคิดเห็นชาวเน็ตว่ามันคืออะไรเหรอมันเป็นอะไรเหรอ
ชาวเน็ตบางคนบอกว่า
อยู่ในขวดยาหม่องเนี่ยน่าจะเป็นดินเจ็ดป่าช้า
ผูกของแล้วก็กำกับด้วยด้ายแดง
ทางที่ดีเนี่ยควรเอาไปที่วัดให้หลวงพ่อเนี่ยทำพิธีคว่ำบาดปิด

เพื่อเป็นการแก้ของล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ

บางครั้งมันมองไม่เห็นแต่เราก็ไม่ลบหลู่นะคะ